ไปที่จังหวัดสุมราชธานีครับผู้ชายคนหนึ่งก็ไปนั่งดื่มกาแฟอยู่หน้าบ้าน
แต่อุปนิสัยเขาเขาเป็นชอบดื่มเหล้าชอบเมาสุรา
เมาเสร็จปั๊บก็จะไปหาเรื่องคนนั้นด่าคนนี้มีคู่อริเต็มหมู่บ้านไปหมดนะฮะ
ล่าสุดไปดื่มกาแฟอยู่หน้าบ้านเจอยิงตาย
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นคู่อริที่เขาเคยมาแล้วก็ไปหาเรื่องมาก่อนหน้านี้นะฮะ
ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วแต่ว่ายังตามจับกลุ่มไม่ได้

เก้าอี้ม้าหินอ่อนข้างบ้านหลังนี้เป็นที่นั่งดื่มกาแฟประจำของนายสุทธิพงศ์ศรีเมืองอายุ สามสิบเจ็ด ปี

เขานั่งอยู่ตรงจุดนี้ก่อนคนร้ายบุกเข้ามาที่บ้านใช้อาวุธปืนลูกซองยิงเสียชีวิตก่อนหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรกาญจนดิตเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบนายสุธิพงศ์ถูกยิงกระสุนเข้าที่ราวนมขวาและแขนขวาหลายแผล
แม่ของผู้เสียชีวิตเล่าว่าปกติคนตายทำงานไม่เป็นหลักแหล่ง
และเมื่อดื่มสุราจะมีนิสัยชอบด่าหาเรื่องคนรอบข้างและเพื่อนบ้าน
ระแวกใกล้เคียงเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุนายสุธิพงศ์กำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่โต๊ะม้าหินอ่อนข้างบ้าน
ห่างจากจุดที่ถูกยิงประมาณ ยี่สิบ เมตร
คาดว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาในบ้าน
แล้วนายสุธิพงศ์เดินออกไปตรงจุดที่ถูกยิง
โดยน่าจะมีปากเสียงหรือคุยกัน
แล้วคนร้ายยิงใส่ในระยะประชิดตัว
ทำให้ลูกชายของเธอเสียชีวิตทันทีก่อนหลบหนีไป
ตอนที่ลูกเธอถูกยิงไม่มีใครได้ยินเสียง
เพราะรอบบ้านเป็นสวนมะพร้าว
และชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงต่างอยู่ในบ้าน
นึกว่าเป็นเสียงเครื่องจักรก่อสร้าง

เคยมีคนร้ายบุกมายิงข้างบ้านพี่ชายแล้วครั้งหนึ่ง

ทำให้กระสุนโดนท่อประปาแตก

เพราะว่ามันตั้งแต่ตรงข้อแขน
แล้วก็ตรงตรงใต้รักแร้ด้านขวาค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีการคือแบบ
เจอเห็นหน้าแล้วก็มีการต่อสู้ไหม
เพราะเหมือนมันเหมือนมันไม่ทันตั้งตัวมากกว่า
ถ้าถ้าในส่วนตัวที่คิดนะคะ
เพราะว่าถ้าปกติพี่เขาจะเป็นคน

บางทีแบบคือมันก้าวร้าวอะค่ะ
คือรู้แต่ว่าเหตุการณ์แบบเรื่องคำพูด
กับบริเวณแถวระแวกบ้านนะคะ

เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน

แต่พี่บอยกับเบ้งเขาจะอยู่ด้วยกันสองคน

เหตุที่ว่าก่อก่อเหตุในครั้งนี้
คือมันเรื่องอะไรถึงขั้นถึงยิงกันนะพี่
ถึงขนาดแบบต้องยิงฆ่ากันเลยอะคนทั้งคนนะ
ล่าสุดตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์ขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายธีระจิตสุคลอายุ สี่สิบสี่ ปี
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนสาเหตุทราบว่าผู้เสียชีวิตมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
ทำให้ผู้ต้องหาเกิดความเดือดร้อนแทน
จนมีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
จากนั้นมาก่อเหตุยิงนายสุธิพงศ์จนเสียชีวิต
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวจับกลุ่มมาดำเนินคดี
นัทประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน